ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
วันนี้นะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับว่า
สาวโสดในวันนี้ของเราจะเลือกเชื่อ
เสียงหัวใจหรือดวงชะตาฟ้าลิขิต
แต่การที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะเลือกผู้ชายสักคนหนึ่งเนี่ย
ต้องยังไง มีเพื่อนอันนี้ สำคัญมาก ต้องปรึกษาเพื่อน มี สำคัญมาก
วันนี้เพื่อนสองคนมาแล้วขอต้อนรับคุณซานิและคุณตี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สานีครับความรักตอนนี้ปัจจุบันนี้เป็นไงบ้าง
จริงๆนะตอนนี้ค่ะก็พูดพูดได้ว่า

อายุอันนานออกไปแล้วเราก็ต้องแบบมีบ้างแหละ
แล้ววันนี้ถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบคนที่มาช่วยเพื่อนอย่างเงี้ย

เลือกเยอะดูนู่นดูนี่ข้อดีข้อเสียดูไป เรื่อย อ่า

บางคนหนูก็ดูออกตั้งแต่การมองตาครั้งแรก
แต่ส่วนใหญ่ความล็อกแรก ของผู้ชาย

ถ้าเราถามคำถามอะไรแล้วเขาลอกแลกในการตอบ
หลุกหลิกในการตอบดูออกเลย
คุณ ตีคุณจะช่วยตรง ไหน ครับคุณ ตีบอกเลยว่าผมเนี่ย
ดูดวงเก่ง จริงเหรอ จริงอะ
เพราะผมเองผมก็มีอยู่หนึ่งดวงฮะ

เฮ้ย ดูมันเล่นกันเป็นเซต
อะขนาดมีกระจกกั้นสองอันอะมันยังเอาไม่อยู่

วันนี้คุณสองคนมีหน้าที่ช่วยสาวโสดของเรา อย่ายั้งพร้อมนะ ค่ะ
พร้อม เปิดตัวสาวโสดของเราก่อนเลยไปพบกับเธอได้เลย
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริเสริมสิริจีระธีรภาพค่
อายุ ยี่สิบหก ปีค่ะ ตอนนี้เป็นไอดอลค่ะ
แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับด้านออกแบบค่ะ
ชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กแล้ว เต้นได้ทุกแนวค่ะ

รู้สึกว่าอยู่กับสัตว์แล้วสบายใจอะค่ะ น่ารัก
เลี้ยงสุนัขค่ะ ก็มีชิวาว่าพุดเดิ้ลแล้วก็ปอม
ถ้ามีแฟนแฟนก็ต้องรักสัตว์ค่ะ

ถึงหนูไม่เคยจีบผู้ชายก่อน แต่หนูขี้อ้อนนะคะ
โสดมาปีกว่าล่าสุด
ผู้ชายคนนั้นไปมีคนอื่นทั้งๆที่มีแบบนี้อยู่

เขาเป็นเพื่อนหนูตอนมหาลัยค่ะ

แล้วพอทีนี้ตอนช่วงจบมาแล้วเขาทำงาน
แล้วเขาก็เจอเพื่อนที่ที่ทำงาน คนใหม่
คือเขาอะเหมือนจะบอกเลิกไปก่อนแล้วหนูไปจับได้ทีหลังว่าเขาอะมีคนอื่น

เล่าเรื่องนี้ให้ฟังคนดูทางบ้านอยากรู้เรื่องนี้ที่สุดเลย

คือเพื่อนที่ทำงานอะ คือหนูก็รู้จักเขา

หนูก็เลยทักไปถามเพื่อนเพื่อนคนที่เขาสนิทกันที่

ว่าเออแบบเป็นไงไงบ้างแฟนเก่าหนู
เขาก็แบบบอกว่าเออแบบเราคบกันอยู่เลยประมาณเนี้ย

แล้วทั้งคู่ก็ไปคบกัน

โคตร hurt อะ เฉือน ใช่ใช่

ที่หมาย อันนี้ถามสิริไง โทรศัพท์

แล้วทำไมอะทำไมไม่ ไม่จบลงเอยแบบ แต่

ไม่ไม่ดูแบบไม่ไม่โอเค

แปลว่าเราก็มีสเปคที่เราชอบอยู่

พอเริ่มตอนนี้ยี่สิบหกใช่ไหม

โอ้ย เลี้ยงตัวอะไร ตีเลี้ยงอะไร เลี้ยง
ลงสาบฮะ เอาเงียบ แมลงสาบยังเลี้ยงอีกเหรอ เฮ้ยมันมันฮา

ไทยไทยมาปุ๊บลิเกเลย ลำตัดก็ไม่ไปนะ ไป ไทย ไทยอะไทยไทยอะ เจอแล้วเจอแล้ว พี่เวียอะไรอย่างงี้

ผู้ชายเข้ามาในชีวิตเนี่ยเราปรึกษาเพื่อนป่ะ
ปรึกษาเรื่องปรึกษา นะแ ต่ วันนี้เราให้เขาปรึกษาคุณสอง ปรึกษาใช่ปรึกษาตลอดปรึกษาตลอด ค่ะ ตลอดตลอดตลอดโอเค ตลอดเลยโอ เค

รับรองรับรอง รับรองคือดี
เชิญคุณสุริไปคุยกับเพื่อนทางนู้น
ได้เลยครับ เชิญ อย่า เชิ ญ
จะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง

ผมเอาคนที่มันเป็นกระดูกสันหลัง

และการก่อสร้างมาให้
เขาเนี่ยขายอุปกรณ์ก่อสร้าง

เขายังมีอาชีพเสริมเป็นเทรนเนอร์
ทำให้เราสุขภาพดีอีกด้วย โอ้

เปิดตัวหนุ่มโสดคนแรกนะครับคุณโฟ
ช่

แต่ก่อนนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองครับ
เพราะผมเคยอ้วนมาก่อนนะครับ
ก็หนักเกือบ หนึ่งร้อย กิโล

แล้วก็ได้สอนนักเรียนด้วยออกกำลังกายไปด้วย
ก็ทำให้ร่างกายดูดีขึ้นผอมลง
ก็เลยเกิดความมั่นใจมากขึ้นครับ

ก็ที่บ้านมีเลี้ยงสุนัขอยู่หนึ่งตัวนะครับ
พันธุ์แจ็ครัสเซล ชื่อมันนี่นะครับ
ก็ถ้าเกิดผมพาน้องไปเที่ยวที่ไหนได้

แต่แฟนไม่รักสัตว์ไม่เป็นไรครับ

คุณเรียนมวยไทยและเป็นเทรนเนอร์สอนมวยไทยด้วย

เดี๋ยวก่อนมวยไทยจริงป่ะ มาเลย มันยังไง ถ้ามุติว่าพี่เตะซ้าย มวยไทย จริงๆโอ้โห
เตะซ้าย นั่นขวา นั่นขวา

ผมก็จะจับเป้าประมาณนี้ให้พี่ติ๊กเตะขึ้นมา

ปุ๊บปั๊บอย่างนี้อะอันนี้หมัดซ้ายนี่แย็บ โอเค

ข้างนี้ด้วยครับ แยบมาต่อย อ๋อเหรอ ไม่ไม่ไม่ใช่ต่อยอย่างนี้เหรอ

ฟงฟง train ให้กับผู้ชายอย่างเดียว
หรือ train ให้กับผู้หญิงด้วย ผู้หญิงอาจจะเข้ามาในชีวิตเขา ผู้หญิงด้วยครับ
ใส่สั้นแต่งน้อยอะเพราะว่ามันร้อนอะตอนฝึกอะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร

คุณมีอะไรอยากจะพูดกับคุณสิริ
ผมเป็นคนชอบเล่นกับหมานะครับ
แต่วันนี้ผมอยากให้คุณมาวิ่งเล่นในหัวใจผมครับ

สิรินี่สเปคคุณไหม
ใช่ครับอยู่ข้างหลังได้ยินเสียงเสียงน่ารักมาก
ฟังไม่เบื่อชอบ แหมไอ้โฟง

น่ารักเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลอกแรกไหม นิดหนึ่ง

มีเสน่ห์ ครับหนุ่มคนต่อไปของเราดีกว่าครับ
เป็นผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มโสดคนที่สองของเรานะครับ
คุณโจ๊กคุณโจ๊กเชิ ญ I can't see a way out. I've been switching places. Ever since I painted, I just spent the rain day on shit I can't afford, but that's the price I pay for the memories I'm making. โอ้โห มา เป็นไง I've been going places, I've been shaking this for just to really make it.

ถ้าผมมีแฟนผมก็อยากให้เขารักครอบครัวผมด้วยครับ

ถ้าเจอคนที่ใช่ ผมก็จะวางแผนแต่งงานเลยครับ

วันนี้ผมไม่ได้มาฝากรับฝากตังค์นะครับ

นี่ โอ้โห โอ้โห รับปาก

กลัวลืม กลัวลืม กลัวลืมขออนุญาต

ผมตั้งใจมาเพราะผมอายุเยอะแล้วครับ
แล้วก็ตั้งใจมาหาคู่ชีวิตเลยครับ

เขาดูเขาเรียกว่าอะไรพูดจาฉะฉานดี ด้วย ครับ

ยังไม่แน่ เพิ่งเจอกัน ยังไม่แน่ ดูจริงจัง
คุณโจ๊กครับ คุณอยากจะพูดอะไรกับคุณสิริครับ

วันนี้ผมตั้งใจก็มาหาคู่ชีวิตจริงๆนะครับ
และที่สำคัญคือผมสายเปย์ครับ

คนนี้อาจจะได้อยู่กับคุณบ้าง

เพราะว่าเขาทำงานบนเครื่องบิน

พร้อมแล้วพบกับบ๊อบบี้

เออพร้อมที่จะเจอเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย

เป็นตัวเองเรียบๆแค่นั้นพอแล้วพอเลยอะ

เพราะว่าทุกอาชีพอะเนาะมันเจอคนมาทุกรูปแบบอะ

คุณจะมีคุณสมบัติอะไรโดดเด่น

ก่อนพูด
หันไปมองด้วยความเหยียดหยาม

อันนี้ไม่พูดเยอะเลยแต่สายตานี่เพ่งอะ

ชอบครับ ชอบตั้งแต่เลี้ยงหมาห้าตัวแล้วครับ

หนุ่มโสดคนสุดท้ายครับ

มีอาชีพธุรกิจ วัสดุกันกระแทกอะไรฮะ

ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับอังเปา

ทำธุรกิจเกี่ยวกับวัสดุกันกระแทกครับ
ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเยอะ
คิดอะไรได้เนี่ยผมก็จะทำเลยเดี๋ยวนั้น

ผมก็จะไปซื้อเลยไม่รอครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักเลย

ผมก็กินได้นะ แต่ผมก็ต้องเขี่ยออกก่อน

ผมก็จะลองดูครับ การกระแทกนี่มัน

เพราะฉะนั้นที่บ้านคุณก็คงจะเป็นโรงงานผลิต

แล้วก็เกิดมาก็คือเหมือนแบบเกิดมาในยุคที่เขากำลังเฟื่องฟูขึ้นมาพอดี

ก็เหมือนพี่อะพี่ก็จีน
แล้วชื่อเนี่ยไม่ได้ชื่อติ๊กจริงๆมาติ๊กในวงการบันเทิง

อาชีพที่คุณทำอยู่ตำแหน่งอะไร

ดูแลเซลล์ฮะแล้วก็บอกเซลล์ว่าให้ไปหาลูกค้าที่ไหน

อ๋อก็เหมือนเจ้าของแหละ

ก็ถึงลุคผมเนี่ยอาจจะดู bad นะครับ

ครับ ไม่ทำคุณแสกแน่นอน
อันนี้อ่างเปา มีบ๊อบบี้ มีโจ๊ก มีฟง
คนแว็บแรกคนคนไหนเข้าวิน

ไม่ใช่

สิริเจอกันครั้งแรกครั้งเนี้ย

ชอบบุคลิกของฟงค่ะ

ดูมันยิ้ม โอ้โห มันแบบว่าอืม
ก่อนที่จะเข้าไปเจาะลึกของดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้งสี่คน
ครับผม ผมอยากให้อาจารย์ติ๊กเนี่ยช่วยบอก
ว่าลัคนาราศีไหนบ้างนะครับ

ลัคนาคืออะไรก่อน ลัคนาคือเวลาเกิดของเจ้าชะตาครับ
อันดับสามได้แก่ลัคนาราศีเมษ
จะดีเรื่องชื่อเสียง และความก้าวหน้าตลอดไปมา แล้ว

ลัคนาราศีธนู ดีเรื่อง
ความรักและโชคลาภเงินทอง อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งครับ
ลัคนาราศีกุม ก็จะมีโชคลาภเรื่องหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จ
ในช่วง ห้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไป
ก็ขอแสดงความยินดีกับราศีทั้งสาม ราศี ที่ ปังๆกันหมดเลย ทั้งสามราศี สาธุ
คราวนี้ก็มาถึงดวงชะตาของหนุ่มโสดของเราแล้วล่ะครับ

คนนี้ ผมให้คุณสิริเลือกก่อนเลยว่า อยากรู้ดวงชะตาของ

ที่ ห้า เราอ่าน ห้า กับจันทร์เนี่ยเวลาจันทร์อยู่คู่พุธพุธเลขสี่แต่อยู่คู่
แสดงว่าเจ้าจะเป็นกุนซือดี เป็นนักวางแผน อ๋อ
ถ้าได้เขาเป็นคู่เขาจะช่วยคุณวางแผนในการทำงาน

แต่นี้เราดูจากเลขแล้วเรามาดูเส้นลายมือ
เส้นลายมือมือซ้าย เส้นเสาเส้นนี้ วิ่งมาเช็ดเส้นสมอง
แต่ปลายเส้นสมองเขาเนี่ยอยู่เนินจันทร์เขาเป็นคนจินตนาการเยอะ
ที่สำคัญมีเส้นหนึ่ง เส้นอาทิตย์เกิดจากเนินอังคารสูงเนี่ย
แล้ววิ่งขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคนมีพรสวรรค์
ต่อไปเขาจะใช้พรสวรรค์ของเขาทำงานหาเงิน
ดูมือขวาอนาคตของเขาเนี่ยเขาได้ผู้หญิงช่วยเหลือดีมาก
มอนิ้วขวา ไอ้ตำแหน่งนี้เลยเป็นคนมีวาสนา
อันนี้ คนต่อไปสิริเลือกใครจ๊ะ ตาม feel เลย บ๊อบบี้ค่ะ บ๊อบบี้ ไปเราดูบ๊อบบี้กันดีกว่าครับ เกิดวันอะไรครับ วันศุกร์ เมื่อเกิดวันศุกร์ครับ
เขาคู่มิตรกับอังคารเขาจะได้คนมียศ

สัญญานี่บอกเลยไอ้บ๊อบบี้เนี่ย

และที่สำคัญคือเขาไม่สมหวังเรื่องความรัก
อันนี้คือคือดวงวันเกิดของตัวเลขเฉยๆก่อน

เราดูเส้นลายมือขาดเห็นไหม

หมายถึงว่าใจสมองเขาอยู่รวมกันแล้วก็ตัดสินใจเร็ว
ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีร่องอยู่ตำแหน่งนี้สองร่อง

แต่ ถ้าถ้าได้คุณได้คุณสิริไปคุณสิริจะมาอุดรูนี้ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสังเกตรูตัวเองนะครับ

ตัวสัญญาณของเขาเป็นนักรบนักเลงทหารตำรวจมาเฟียนักกีฬา
เขามีสัญญาณนั้นเขาไม่ชอบให้ใครมาสอนไม่ชอบให้ใครมาเตือน
เขาถึงอยู่เป็นโสดถึงวันนี้ไง

สิบ กันยา สองห้าสองเก้า ครับ นี่

เขามีสัญญาณแตกหักสูงมาก สัญญาณแตกหักสูงมาก
หมายถึงว่าเวลาเขาของขึ้นปุ๊บเขาแตกหักเลย
แต่คุณฟังดีๆอันนี้คือสัญญาณตัวเลขในวันเกิดของเขา ตัวเลข

แต่ถ้าลายมือของเขาเนี่ยเราไม่รู้
บางวันเขาอาจจะเทคโอเวอร์แบงก์อื่นๆก็ได้
ทุกวันนี้เขาก็ทะเลาะกับนายแบงค์อยู่

อันนี้บอกเลยอันดับแรกตองตอง

แต่ตัวเขาเองเนี่ย เขาเป็นคนที่ ชอบเที่ยวนะ
มันจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งจากเส้นชีวิตเนี่ย
แล้ววิ่งขึ้นมาอยู่ตรงบนเนินเนินจันทร์เนี่ย
หมายถึงว่าชอบไปที่ไปสถานที่ท่องเที่ยว

ที่พี่ติ๊กพูดมาเนี่ยมีอะไรเป็นความจริงบ้าง

ตั้งแต่ สี่สิบสอง เป็นต้นไป

เขาเป็นคนเลือกคบคนเพราะเส้นใจเขาขึ้นเนินพฤหัส
เขาจะไปแต่งงานกับผู้ที่มีฐานะต่ำต้อยกว่าเขา

เอาละคนสุดท้ายอังเปา

ตัวเจ้าชะตาต้องพัดภาคอะไรมาสักอย่าง

เจ้าชะตาชอบพูดชอบเจรจา

เพราะว่าเส้นพุทธออกจากเสามานี่

บอกถึงเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึก

สิริได้รู้จักดวงชะตาของหนุ่มโสดของเราทั้ง สี่ คนแล้ว

มันจะมีสเปคข้างนอกที่เห็นครั้งแรก
กับพอรู้ดวงชะตาของเขาแล้ว
ต้องอยู่ที่สิริเป็นคนเลือกแล้วนะครับ
ตัดไปแล้ว
กับพอรู้ดวงชะตาของเขาแล้วนะครับ
ตัดโจ๊กออกก่อนเลย

จะแบบไปด้วยกันไม่ได้ ใช่ กลัวปะทะ

กับพอรู้ดวงชะตาของเขาแล้วนะครับ

มากับดวงสมพงษ์สักครู่เดียว รอบลว
Love รอบนี้เราจะให้สาวโสดและเพื่อนซี้ดารา
กันล้วงลับความจริงจากหนุ่มโสดทั้ง สาม คน โดยสาวโสดและ
สีดารามีสิทธิ์ยิงคำถามใส่หนุ่มโสด และเมื่อจบ
รอบนี้จะต้องมีหนุ่มโสดอกหักกลับ
บ้านอีกหนึ่งคน สองคำถามในช่วง

จะถามเองก็ได้สิริ

ถามพี่อั่งเปาค่ะ อังเปา
ถ้าวันหนึ่งในช่วง
สามสี่ ทุ่ม คุณมีจะต้องไปกินเลี้ยงกับล
ลูกค้าเพื่อเซ็นงานงานหนึ่งให้

สิบ ล้าน แต่เวลานั้นเนี่ยสิริ
เกิดอุบัติเหตุบนทางด่วน เอาละ
เอาละ ไม่มีคนไปช่วย แล้วโทรหา

ขาด ขาขา ขาขา

ดอีกคนนึง ในขณะ

วยเหลือเหมือนกัน ก่อนที่จะตอบ
ไปดูซีรีส์เกาหลีที่ไหนมา
ซานิ ทำยังไงครับ

ครับครับ เออเรื่องสัญญาของเราเนี่ยเดี๋ยวเร

ครับ ถ้า ไม่ได้ต้องเซ็นวันนี้
งั้นเดี๋ยวผมจะให้คนอื่นเนี่ยมาแท
ผมก่อนได้ไหมพอดีแฟนผมเนี่ย

มีแฟนไหมครับ คุณมี

คุณดูหน้าเจ้านายผมก่อน
ขอบใจมาก
เป็นบริการดเป็นบริการ ผมก็ อ่า

มาดูคุณต่อก็ได้ นี่ นี่ อย่าง

กับพอรู้ดวงชะตาของเขาแล้วนะครับ

ตัดสินใจที่ถูกต้องครับ คน

ฟงครับ ผมเห็นว่า

เต้นได้ครับ ผมก็ชอบ เต้นได้

แสดงว่ามันเต้นได้ดิ แปลว่าเต้นได้
ยังไงฮะ อ่า อะซานิมามานั่งตรงนี้
สิริเนี่ยต้องการให้คุณแดน นี่เป็นสิรินะสิริอย่าไปทำอะไรเขานะ อ่า

เอาคนนี้นะ นี่ บอยแบนด์ของมึงจริงๆเลยเนี่ย ชอบเหรอ? นี่แหละเฮีย เดี๋ยว เพลียเลย ชอบเลย
คือสมมติถ้าไปผับแล้วเจอเขาอย่างเงี้ยโอเคไหมที่เขามาแบบ
อย่างนี้ ได้ป่ะ

ท่านี้อย่าลืมนะครับถ้าคุณอยากเท่ตามผับนะฮะอย่าลืมชี้ไปหาทุกคน ล้วงลับข้อที่สอง
จะถามเองหรือจะให้เพื่อนถาม

ถ้าไปเที่ยวตอนกลางคืนเขาแบบเอาเอาแฟนไปด้วยไหมหรือว่า
เราต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนเรา
แต่วันเนี้ยมันดันเป็นวันของผู้ชายล้วน
สิ่งที่เราจะคุยกันบนโต๊ะเนี้ย

ถามว่าคุณจะเอาแฟนไปด้วยไหม

เพราะว่าพื้นที่คุยกันแบบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเอา

เราก็จะคุยกับแฟนก่อนว่า

เขาไม่ได้มาด้วยแล้วเราอยู่กับเพื่อนเรา

ฮัลโหล ว่าไง จ้า ใกล้ จะเสร็จแล้วหาฉากดีๆ หาฉาก

ผมอยากรู้อาการ

คุณโกหกอะ พี่ติ๊กโคตรหล่อเลยครับพี่ โอ้โห

แบบ ไอ้นี่ไหม
แบบโกหกไม่ได้จริงๆอะ เอาล่ะ

หนึ่งจะต้องพาสิริไปเจอไป

อย่างเงี้ยเราจะมีวิธีการเข้า
หาผู้ใหญ่ยังไงอืม อย่างไร เป็นคุณพ่อ

ก็ต้องไหว้ก่อนเลยแบบ ไหว้อันดับแรกไหว้ก่อน

แล้วก็ตอนนี้กำลังคุยกับลูก

เกิดเขาดุมากอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณพ่อเป็นแนวแน

ลูกสาวพ่อ เออ วันนี้บ๊อบ เอา

แนะนำตัวเหรอหรือไง ใช่ครับจะมาฝาก

เพราะว่าสิริเป็นคนที่บ๊อบ

แลสิริครับ มาแนะนำตัวนี่วิธีการพูดพูดจา
พูดคุยกับผู้ใหญ่ดูพริ้วไหวใช้ได้
ดูแล้วผู้ใหญ่น่าจะชอบค่อนข้างจะ happy นะ

พวกคุณอาจจะถามไปอาจจะยังไม่โดนใจคุณผู้ชมทางบ้าน

วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ

มาพร้อมคำถามหนึ่งคำถาม
ทำให้หนุ่มโสดของเราทั้งสามคน

นี่
สวยตลอดกาลเป็นยังไง
ดูดูดู นี่

ถามว่าเคยมีแฟนมาแล้วกี่คนคะ แล้วที่สาเหตุต้องเลิกกันเนี่ย เพราะ
อะไร โอ้โห เอาใครก่อนคนแรก บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ก่อน

ว่า service หวาน อ่า

ว่า เธอเธอเธอเรา

วอะครับ เขาก็เคาะมาแล้ว อ๋อ

ตกใจ และสิ่งที่เจอข้างในเป็นไงบ๊อบบี้

ดาด้วย หมอฟัน หมออะไรคะ

นมาอ่า ไม่รู้ยัง อะ คน ต่อไปครับดามเผื่อดาม กันได้ เผื่อดามกันได้ เอาใครต่อครับ

อังเปา มีแฟนมาแล้วกี่คนครับ ครับของผม ก็ถ้านับ

มีคนเดียว ใช่ แล้วเลิกกันเพราะอะไรลูก

ล่าสุดเลิกกับ

ส่งผู้ชายโสดอีกหนึ่งคนกลับ

อังเปา สู้ๆนะ

อย่างเงี้ยเหรอ ว่าหนูเออหนูแบบสายบันเทิงหนูต้องการแบบคนที่ดูแล take care หรือว่างานที่มันใกล้ๆเคียงกัน อ่าอยาก
มีสองคนนี้คนหนึ่งเกิดพฤหัสอีกคนหนึ่งคือฟงเกิดวันจันทร์
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการดูดวงสาวโสด
และจะทำนายออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดที่สุด
ดูดวงชะตาของของสิริก่อนเลยครับ
ครับ เพื่อจะได้ให้รู้จักตัวตนของสิริว่าเป็นยังไงกันบ้าง

ตัวเขาเองเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรี
แล้วเขาเป็นคนไม่ยอมคนนะ
คู่มิตรของเขาเนี่ยต้องเกิดวันพฤหัส

แต่อีกสัญญาหนึ่งของคุณสิริเนี่ย

ต้องหาคนแบบคนที่เป็นคนเกิดวันพฤหัสมาช่วย
คนไหนครับในสองคนนี้ครับอาจารย์ติ๊ก
ที่ดวงสมพงษ์กับสิริที่สุด ผมว่า

ทำงานแล้วไปด้วยกันได้ตลอด

บ๊อบบี้เกิดวันพฤหัส
พระรหัสเนี่ยคู่มิตรกับอาทิตย์เป็นคู่มิตรใหญ่

คุณสิริ จะตัดสินใจครั้งสุดท้าย
เลือกตามใจของตัวเอง
หรือเอาดวงสมพงษ์ไปด้วย อ่า

มีบ้างคือยังตัดสินใจไม่ได้
เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาใหม่

คุณอยากจะพูดอะไรกับสิริ

จริงๆฟงไม่ได้ชอบคนที่หน้าตานะครับ

แล้วก็สู้ๆกับงานทุกอย่างครับ

พูดเหมือนจะลาลาไงเจ้าคน

สาวโสดของเราจะฟังเสียงของหัวใจ
หรือจะเลือกตามดวงสมพงษ์
ได้ยินไหมเกมมพลิก
อ้าว เกมพลิกอะเก

เรานะครับเลือกดวงสมพงษ์
สิริครับทำไมถึงปล่อยมือของฟง
เพราะว่าตอนตอนสบตาค่ะก็รู้สึก
บ๊อบบี้ดูจริงใจมากๆ

ในใจคิดอะไรอยู่ตอนสบตา

ไม่ปล่อย ไม่เป็นไรจับไปสิ
อย่าไปแซวสิผมพ่อ
เขินเลยอะ

ขอบคุณทั้งสองคนนะครับวันนี้ ขอบคุณ มากนะครับ คุณผู้ชม ขอบคุณมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สนุกสนานมาก
ถ้าเกิดว่าคุณคือหนุ่มโสด หรือสาวโสดก็แล้วแต่ครับ
อยากจะตามหาใครที่ดวงสมพงษ์กันแล้วก็ ทำไง
แล้วก็มาเลือกคู่กันในรายการของเราขอบอกเลยว่าสนุกมากๆ
มันเลย ครับผม มันเลยนะครับและเรามีนัดกันความสุขแบบนี้นะครับ
วันเสาร์นะครับห้าโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ

เคยเห็น ไอ จี นานมากๆแล้ว เนี่ยใช่ ใช่ใช่

จริงเหรอโห นานมาก เออ

คุณรำโชว์เขาได้ไหมอะเมียเขาชอบอะแต่งแต่งแต่งแต่งแต่งแต่งแต่งแต่ง หูกวางปรบมือ
ชอบลิเกไหม ชอบครับผม ถ้าเกิดว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยกวา
จะกินหมูกระทะสามวันเนี่ย คุณจะทำยังไง ก็อาจจะไปกินด้วย

สองวันอะไรอย่างงี้มั้ง แล้วระหว่างที่เฝ้าเนี่ยคุณจะทำอะไรกินเราไหม